ที่อุดรธานีครับมีเหตุสยองมีรถกระบาดคันหนึ่ง
ซึ่งเป็นของพ่อค้าแม่ค้าเป็นสองสามีภรรยา
เหมือนไปขับรถชนผู้ชายแก่คนหนึ่งอายุ แปดสิบห้า ปีเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์
แล้วเขาไม่รู้เขาลากศพไปไกลถึงสี่สิบกิโล
พอเอ๊ะเห็นขาคนโผล่มา ทำทีเป็นถอยหน้าถอยหลัง
เพื่อให้ศพนั้นหลุดออกมาแต่ไม่หลุด
ผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าลงจากรถแล้วไปดึงศพออก
แล้วก็ให้สามีขับรถหนีไปเลยครับ
ลากมาสี่สิบกิโลแล้วคนตลาดเห็นหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
จากหนองบัวลำพูมุ่งสู่จังหวัดอุดรธานี
ไกลมากนะนะฮะเอาไปติดตามเสียงบรรยากาศนะเนี่ย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเขาถ่ายจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่งเนาะ
ก็จะมีเสียงเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าสามคนยืนดูว่าเอ๊ะ
กระบะเขาทำอะไรทำไมมันมีคนอยู่ใต้ท้องรถด้วย
สักพักหนึ่งมีผู้หญิงลงมาดึงศพออกแล้วก็ขับรถไป
เป็นนาทีที่กระบาดคันนี้ขับเข้าไปในตลาด
ตลาดเมืองทองเจริญศรีถนนนิตโยเขตเทศบาลนครอุดรธานี
นะฮะท่ามกลางความสยดสยองที่พ่อค้าแม่ค้าเขาเห็นเหตุการณ์
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้
แล้วก็ไปสอบปากคำหนึ่งในแม่ค้าที่ขายผลไม้
คือนางสาวละลิตะวดีคำหลวง
จุดที่เขาเจอศพบอกว่าขณะที่เขาขายผลไม้อยู่
มีกระบะติดโครงเหล็กด้านหลังมาจอดหน้าร้าน
จากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งคาดว่าเป็นแม่ค้า
ซึ่งเป็นภรรยาของคนขับกระบะลงมา
แล้วเห็นขาคนโผล่อยู่ใต้ท้องรถ
ด้วยความตกใจเรียกสามีมาดูแล้วก็เดินหายไปในตลาด
ซึ่งคนขับกระบาดนั้นพยายามถอยหน้าถอยหลังอยู่สามสี่ครั้ง

สุดท้ายตัดสินใจจอดนะฮะลงจากรถ

แล้วก็ขับรถหนีไปทั้งคู่

นปุ๊บตะโกนว่าเป็นคนปุ๊บเขาก็เลยรีบ

ยาวมาหมดเลย เป็นคนอยู่แล้ว

อย่างหนึ่งกับที่ศพ อืม

ไม่เห็นลักษณะเขาพับขนาดนี้
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร

ต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายชนะสุดสวาส
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
ผู้เสียชีวิตคือในทองสุขสวัสดิ์อายุแปดสิบห้าปีเป็นพ่อของเขา
พ่อเป็นผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เดินไม่ได้มาห้าปีแล้วแต่ยังสามารถคลานไปไหนมาไหนได้
ก่อนเกิดเหตุในทองพ่อเขาเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านคนเดียว
ซึ่งบ้านอยู่ติดกับถนนสายอุดรธานีหนองบนลำพู
ชาวบ้านที่ออกไปตลาดตอนเช้าได้ยินเสียงรถชนบางสิ่งบางอย่างอยู่หน้าบ้าน
กระทั่งรุ่งเช้าลูกชายทำไมไม่เห็นพ่ออยู่ที่บ้าน
ออกตามหาตามเส้นทางต่างแต่ก็ไม่เจอ
แล้วก็มาติดตามจากข่าวมีคนพูดกันเนี่ยมีรถชนคนตาย
แล้วลากศพไปไกลถึงสี่สิบกิโลอยู่ที่ตลาด
ก็เลยขอไปดูศพที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล
เพราะว่าอ้าวเป็นพ่อตัวเอง
แล้วรถของพ่อค้าแม่ค้าขับมาก็ไม่เห็นก็ชนแล้วก็ลากร่างไป
สันนิษฐานแบบนี้ว่ากระบะนั้นขับมาจากต่างจังหวัดนะฮะก็มาจากหนองบัวลำพูครับจะไปซื้อผักผลไม้ที่ตลาดที่ที่นี่ไปขายแล้วก็ไปชนเพราะว่าคลานออกมาจากบ้านทำให้เสียชีวิตติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็ลากไปแบบนี้นะฮะตอนนี้ก็กำลังติดตามคนขับรถสองสามีภรรยาคันนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นรถชัดเจนแล้วก็ทะเบียนด้วยอาจจะไม่ชัดแต่ว่าก็ไม่ยาก